แต่มันก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่คล้ายกับคุณภาคภูมิเล่าเลยอะ
ที่ ตำรวจภูทรธัญบุรีได้รับแจ้งเมื่อวานตอนเที่ยง
พบศพผู้ชายคนหนึ่งลอยอยู่ในน้ำ
แล้วเพื่อนของผู้ชายคนนี้บอกว่า
คืนก่อนหน้านี้ก่อนที่จะพบเพื่อนเขาตายอยู่ในน้ำเนี่ยนะ
เขาฝันว่าผู้ตายมาดึงขาเขา
แล้วก็บอกว่าไปอยู่ด้วยกันไหมไปอยู่ด้วยกันเถอะชวนไปอยู่ด้วยกัน
พอตื่นเช้ามาเจ้าหน้าที่มาแจ้งว่าเพื่อนตายอยู่ในน้ำนะ
พบเป็นศพลอยอยู่ในคลองอย่างเงี้ย เชื่อไหมคนนี้
ที่ฝันว่าเพื่อนชวนไปอยู่ด้วยอะ ถึงขั้นหนีกลับบ้านเลยอะ ครับ
ไม่ทำงานแล้วอะกลับบ้านก่อนกลัวว่าจะต้องตายตามเพื่อนไป
เพราะเพื่อนชวนไปอยู่ด้วยไง อยู่ไม่ได้แล้วอะ อยู่ไม่ได้แล้วอันนี้ตอนลากศพขึ้นมานะฮะ
ธัญบุรีได้รับแจ้งเหตุนะคะพบศพลอยน้ำ
เมื่อวานนี้นะคะตอนเที่ยงที่คลองสิบ
ช่วงหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม นะคะ ที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายประหยัดกระแสอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
สภาพศพคือใส่กางเกงยีนตัวเดียวไม่ใส่เสื้อ
มีกระเป๋าสะพายสีดำสะพายไว้ที่ไหล่ขวา
ความหน้าลอยปริ่มน้ำอยู่กลางคลอง
ตามตัวไม่มีบาดแผลไม่มีร่องรอยถูกทำร้ายนะคะ
คุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะคะ
ญาติของผู้เสียชีวิตก็เดินทางไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดสุรินทร์
ทีมข่าวได้คุยกับนายทองพันธ์กึกขุนทศอายุห้าสิบสองปี

เขาเล่าให้ฟังว่าสิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาเป็นวันลอยกระทง
ผู้ตายกินเหล้าไปขวดนึงสี่โมงเย็นเมาแล้วอะ
บอกว่าเดี๋ยวจะไปวางตาข่ายดักปลาที่คลองหน้าแคมป์คนงานนะ
นายทองพันธ์บอกว่าก็เตือนผู้ตายแล้วนะว่าเมาแบบนี้
จะไปวางตะข่ายดักปลาทำไมไปคนเดียวด้วยอันตราย
แต่ผู้ตายไม่เชื่อเขาก็ไปไปคนเดียวเลยค่ะ
ทุ่มหนึ่งนายทองพันธ์เพื่อนร่วมงานของผู้ตายบอกว่า
ก็สงสัยว่าทำไมผู้ตายยังไม่กลับมาสักที
ออกไปตามหานะคะไปเดินดูอยู่ริมคลอง
แต่ก็ไม่เจอก็เลยกลับไปที่แคมป์คนงาน
นั่งคุยกันกับเพื่อนคนอื่นคุยกันจนถึงสามทุ่ม
ผู้ตายก็ยังไม่กลับ นายทองพันธ์บอกว่า
พูดเล่นกับเพื่อนนะว่าเออคืนนี้มันคงไม่กลับแล้วล่ะ
คงเมาจมน้ำไปแล้ว คือไม่คิดว่าคำพูดนี้มันจะเป็นจริง
พูดเสร็จก็แยกย้ายกันเข้านอนนะคะ
พอเช้าเมื่อวานอ้าวผู้ตายยังไม่กลับ
ก็เลยหารือกันกับเพื่อนว่าหายไปไหนทั้งคืน
แล้วระหว่างที่คุยกันคุณผู้ชมตอนนั้นยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าเขาตายไปแล้วนะ

คือข้ามวันแล้วเนี่ยมีคนงานในแคมป์คนหนึ่ง
มาบอกกับนายทองพันธ์ว่าเออเนี่ยเมื่อคืนฝันถึงนายประหยัด
คือยังไม่รู้ว่าเขาตายนะคือบอกว่าเนี่ยฝันถึง
ในฝันน่ะนายประหยัดมาดึงขาครับ
แล้วก็บอกว่าไปอยู่ด้วยกันไหมอืม
ชวนไปอยู่ด้วยกันอะ แต่เพื่อนคนนี้บอกว่า
ในฝันก็ตอบไปนะว่าไม่เอาไม่ไป
แต่นายประหยัดก็บอกว่าไม่ได้ยังไงก็จะพาไปอยู่ด้วยกันให้ได้
โอ้โห คุยกันอยู่แบบนี้คุณผู้ชม
คุยกันเสร็จผ่านไปสองชั่วโมงคนมาบอกว่านายประหยัดตายแล้วนะ
พบเป็นศพลอยอืดอยู่ในคลองห่างจากแคมป์คนงานไปสองร้อยเมตรนะโอ้โห
ทุกคนตกใจมากโดยเฉพาะคนที่ฝันเห็นนายประหยัด

ไม่ทำงานแล้วขอกลับบ้านเถอะกลัวมากกลัวฝันจะเป็นจริง

เดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันก็ว่าอย่างนี้
แล้วจะไปอยู่กับเขาได้ไงใจไม่รู้ในฝันว่า
เขาบอกว่าเขาให้ไปอยู่ด้วยกันว่าอย่างนี้

เขาไปทำงานแป๊บเดียวเขาก็ออกมา

เขาบอกว่ากลัวเขาบอกไม่อยู่แล้วไปดีกว่า
เขามายืมตังค์ร้อยหนึ่งเขาเข้าไปเลย

ก่อนที่ผู้ตายจะเสียชีวิตบอกกับญาติว่าอยากกลับบ้าน
แต่กลับไม่ได้เขาไม่ให้กลับ

ญาติก็ถามว่าใครใครไม่ให้กลับเขาก็ไม่ยอมตอบ
สุดท้ายก็ไม่ได้กลับบ้านแล้วก็มาเสียชีวิตเนี่ย